พาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของตำรวจกันบ้างนะคะ
สยบภัยรีไล่ล่าผู้ต้องหา
มีคดีติดตัวถึงห้าคดีแล้วก็มีค่าหัวหนึ่งแสนบาท

ก็ปรากฏว่าไปล้อมจับ
แล้วคนร้ายก็ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่
มีการยิงอาวุธสงครามเข้าใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แต่ต้องบอกว่าปฏิหารจริงเจ้าหน้าที่ไม่เป็นอะไรค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกศักดาเจริญกุลค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
พันธุ์ตำรวจเอกพาคินนรนองนะคะ
แล้วก็ตำรวจชุดสยบภัยรี
สนที่กำลังร้อยนาย
คือผู้ต้องหารายสำคัญเลยนะคะ
ปิดล้อมรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลชมวงอำเภอควนขนุน

หรือในเกร็กมุกสิกสงฆ์นะคะ

ผู้ต้องหาตามหมายสารจังหวัดพัทธลุงห้าคดี

ผู้ต้องหารายนี้มีค่าหัวด้วยนะครับ

ก็อยู่กับไปติดตามพร้อมกับพวก

ระหว่างที่กำลังปิดล้อมรีสอร์ทเนี่ย
ปรากฏว่าคนร้ายรายนี้นะคะ

ฝ่าวงล้อมหนีการจับกลุ่มออกมา

จนกระทั่งมาถึงแยกอู่ตุ่มเจริญ
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหนองกก

ยิงใส่รถของพันธุ์ตำรวจเอกพาคิน
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง

กระสุนเนี่ยเจาะกระจกหน้ารถสามรู
ตำรวจรอดตายอย่างปฏิหารเลยค่ะ
เนี่ยค่ะยิงใส่กระจกหน้าแบบนี้เลย

คนร้ายก็อาศัยจังหวะที่ตำรวจชะลอรถ
ขับหลบหนีไปได้ในที่สุดค่ะ
ไปในนั้นประมาณสักสองสามกิโลเนี่ยจังหวะที่ บ้านคนเริ่ม
เริ่มน้อยเนี่ยมันก็เริ่มยิงใส่เราเลย พอมันยิงใส่เราเนี่ยเรากว่าจะยิงมันได้เนี่ยบางทีมันเราต้องดูว่าหนึ่งมีคนสองข้างทางหรือเปล่ามีบ้าน
รือเปล่า คือเราต้องหาจังหวะ ในขณะที่มันมันโหนตัวมายิงเลย แต่สุดท้ายตอนหลังเราก็ยิง ยิงต่อสู้
ไปตลอดเราไม่สามารถจี้เข้าไปใกล้ได้เพราะว่ารถเราไม่ได้กันกระสุนก็คนพลขับก็ไม่มีเสื้อเกราะ นะ

คราวนี้ต้องกลับไปดูที่รีสอร์ทที่พักแห่งนี้นะคะ
ก็ปรากฏว่าเจอนะคะอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
กระสุนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร

รวมทั้งยาบ้ายาไอซ์อีกจำนวนนึง
เป็นหลักฐานต่อไปค่ะ ครับ